แต่ดิฉันมาในแบบฉบับของความร่าเริง
เพราะว่านี่คือชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
มาในชุดโกโกวานะคะวันนี้
ที่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
อากาศมันเย็นขึ้นนิดนึงนะคะก็
อยากจะใส่ชุดอะไรที่มันน่ารักอินเทรนด์
แล้วก็มาเต้นให้คุณผู้ชมดูค่ะเพื่อวอร์มร่างกาย
แต่ทีนี้อากาศหนาวที่มันเกิดขึ้นย้ำแบบนี้นะ

เพราะช่วงนี้ลมหนาวเขากำลังแรงค่ะ
มาจากประเทศจีนเลยอุณหภูมิก็เลยลดลง
และความถี่ของเขาที่มันพัดมาแรงแรงแรง
ทำให้ภาคอีสานค่ะเป็นสีเขียวเลย
นี่คือลักษณะของอุณหภูมิที่เกิดขึ้นในภาคอีสาน
ก็คือความหนาวและก็เย็น
ส่วนอุณหภูมิภาคเหนือลดต่ำลงมานะคะ

จะเห็นว่านี่เส้นความเย็นกลับมาหายไปตั้งนาน

เห็นไหมคะเขาย้อยเข้ามาที่ภาคอีสานเลย
แต่ทีนี้ค่ะยังคงมีเส้นสีแดง
ก็คือเส้นความชื้นเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนได้นะคะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม
ฝนโอ้ยณช่วงเวลานี้เกิดขึ้นที่บริเวณอ่าวไทยตอนบน
ทำให้เพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร
และจังหวัดที่เป็นสมุทรสมุทรทั้งหลายสมุทร

รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้านี้มีฝนได้ค่ะ
ที่มีฝนได้ก็เพราะลมทะเลยังคงพัดขึ้นมาอยู่นะคะ
เห็นไหมคะนี่คือช่วงเวลานี้ฝนเกิดในทะเลค่ะ
แล้วก็ทำให้ภาคใต้ตอนบนยังคงมีฝน
ส่วนภาคอื่นมีฝนได้
และช่วงกลางวัน แดดจัดมากค่ะร้อนมาก

และยิ่งเฉพาะช่วงบ่ายฝนมาแน่นเลย
ฝนมาแบบนี้เพราะเราตรวจพบ
หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝน
ที่บริเวณเกาะบอเนียลประเทศมาเลเซีย
ทำให้ช่วงนี้ฝนเยอะจริงภาคใต้ค่ะ
พอฝนเยอะแบบนี้คลื่น
จุดไหนที่มีฝนสูงสองถึงสามเมตร
แต่ย้ำแบบนี้นะคะภาคใต้หลังจากนี้ไป
ประมาณ สองถึงสาม วันระมัดระวังเห็นไหมคะสีม่วง
สีม่วงนั่นคือฝนและเป็นฝนฟ้าขนองในทะเล
และหลังจากนี้ สองถึงสาม วันเขาจะใกล้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เข้ามาใกล้เรื่อยใกล้แถบนครศรีธรรมราชยาว

ใครที่เตรียมจะเดินเรือหลังจากนี้ไปประมาณ สองถึงสาม วัน

เพราะคลื่นอาจจะสูงได้ถึงสามเมตร
ช่วงเวลาที่ผ่านมาฝนตกต่อเนื่องค่ะ สามถึงสี่ วัน
หลายพื้นที่บอกว่าพอฝนมันหายไปเนี่ยความหนาวมันเข้ามาแทน
ที่นี่ค่ะที่นี่ภาคอีสานแน่นอน
เป็นภาคอื่นไม่ได้เพราะดิฉันเห็นเขาจี่ค่ะ
และเห็นกระติ๊บข้าวเห็นข้าวเหนียวด้วย
นี่คือจังหวัดบึงกาลอำเภอเซกาค่ะ
เขาต้องก่อไฟผิงคลายความหนาวกันอีกรอบ
เพราะว่าบอกว่าช่วงนี้อากาศหนาวจังเลย
จะนั่งผิงไฟเฉยมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ
จกข้าวเหนียวออกมาเฮ็ดข้าวจี่
นั่งเว้ากันไปโสเหล่กันไปยามเช้ามันก็ม่วนได้แบบนี้กินข้าวจี่
ทำข้าวจี่แล้วอย่าลืมแจ่วด้วยนะคะ
มันจะเข้ากันมากเลยค่ะมันจะทำให้ข้าวจี่ในรสสมูทมากค่ะ

อุทยานกบินเฉลิมราชอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ช่วงนี้สภาพอากาศไม่เป็นผลต่อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
ดอกบัวสีชมพูบานเต็มบึงเลย
ใครก็ไปเที่ยวแต่บอกแบบนี้นะคะใครที่จะไปเที่ยว
เฉพาะช่วงเช้าและถึงช่วงสายเท่านั้นนะ
พอบ่ายดอกบัวหุบค่ะ
คุณจะไม่ได้ถ่ายรูปสวยคุณจะไม่ได้ภาพสวยกลับไป
เพราะฉะนั้นไปที่จุดนี้ต้องไปตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงสาย

แล้วก็ไปอากาศมันจะเย็นนิดนึงนะคะแถวปราจีนบุรี
แต่บางทีก็อาจจะยังมีฝนเกิดขึ้นได้
ถ้าจุดไหนที่คุณไม่แน่ใจว่าอากาศมันจะเป็นยังไง

และชุดนี้เหมาะมากค่ะ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใครไม่อยากได้แต่หนูอยากได้มากนะคะ
เพราะว่ากระโปรงมันบานเต้นก็สะดวกด้วยค่ะ
เอาไหนจะโชว์ซิมันเต้นแล้วมันสะดวกยังไงนะ